จากบจำได้ใช่ไหมจากบจ่าทหารที่ไปเจอกับผู้หญิงแล้วจดทะเบียนกันแล้วมาโป๊แตกอะ
นี่ภาพนี้ ที่ยดเยอะเข็มเยอะ
ใช่แล้วจากกบก็บอกว่าอ๋อเคยถ่ายรูปไว้สมัยเรียนรอดอ
ไม่ได้เป็นทหารจริงคุณผู้ชมกลายเป็นว่าผู้หญิงผุดออกมาเป็นดอกเห็ดเลยค่ะ
ผู้เสียหายนะแล้วเดี๋ยวไปดูหน่อยกลางโรงพักเกือบจะปะทะกันกับแม่ของจากบแล้วค่ะ
โอ้มันลอยไปอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็ลอยลาไปหรอกนวล
สองคืนอยู่บุรีรัมย์สองคืน
ทำไมผัวอยู่ทำไมหนูไม่ได้ ผัวหนูเอา มา
คุณผู้ชม เสื้อ ยังไง
ษาพยาบาลแล้วโป๊แตกฝั่งเสื้อม่วงคือแม่ผัวนี่คือลุกขึ้นมาแล้ว
ลูกแม่มีผัวอยู่ทุกจังหวัดเลย
มีน้ำเย็นไหมเอาน้ำเย็นเข้ารูปหน่อย

แล้วผู้หญิงเสื้อชมพูที่ไปกอดคือใครรู้ไหม
คือผู้เสียหายอีกคนนึงเหมือนกัน

ปกป้องลูกชายจนวินาทีสุดท้าย
ทีนี้เอาเรื่องของนางเสาเอนามสมมุติคนนี้ก่อนละกันค่ะ
อย่างที่บอกไงว่ารู้จักกับจากกบตั้งแต่ปีหก
รู้จักผ่านโซเชียลจดทะเบียนสมรสกัน
มีลูกสาวสี่ขวบแล้วไอ้เรื่องมาโป๊แตกตอนที่ลูกสาวป่วยจะไปโรงพยาบาล
ความจริงใช้สิทธิ์ของข้าราชการใช้สิทธิ์ของทหารได้ใช่ไหมแต่พอไปอ้าวใช้สิทธิ์ไม่ได้เพราะว่าจ่ากบไม่ได้เป็นทหารไงผู้หญิงคนอื่นๆเอาผุดมาอีกเพียบแล้วก็โดนจ่ากบเนี่ยบอกว่าเป็นทหารเหมือนกัน
ทีนี้เสื้อสีชมพูอ่อนที่ไปกอด
เขาก็อยู่กรุงเทพค่ะโดนหลอกแบบเดียวกันเลย
จากกบเนี่ยก็มายืมตังค์ด้วยอ้างค่าโน่นค่านี่รวมแล้ว
ตังค์ที่ให้ยืมไปแสนสามนะ
ทีนี้ตัวของนางสาวบีก็เลยจะมาทวงตังค์คืน
เอามาเจอกันที่โรงพักแบบนี้ค่ะผู้เสียหายเนี่ยนะแล้วฝั่งจากกบเองน่ะบอกว่าผมอะเคยเป็นทหารจริงๆแต่ลาออกมาแล้ว
ตอนที่คบกับเอน่ะผมแค่บอกว่าเคยเป็นทหารไม่ได้บอกว่าเป็นทหารซะหน่อย เข้าใจ ไหม เคยเป็นทหาร ไม่ได้บอกว่าเป็นทหารอยู่ฮะ ยังไงนะ อ่าอ่าอ่า ถ้า
ใช่ เนี่ยคือพอมาอยู่กินกันเนี่ยเวลามีตังค์ผมก็ให้ผมก็ให้ตลอดเวลาไม่มีผมก็จะยืม ครับ
และไอ้ที่อ้างว่าผู้หญิงอยู่ที่มหาสารคามเนี่ย อันนั้นน่ะเมียเก่าส่วนที่กาฬสินธุ์น่ะเลิกไปแล้ว
ส่วนที่บุรีรำอะเป็นนายจ้างโอ้โหหลายจังหวัดเหลือเกิน ครับ
ผู้หญิงทุกคนที่คบหาเกิดจากความรักนะพี่เบิร์ตไม่ได้เกี่ยวเลยกับผลประโยชน์อะไร
หลังจากที่จากกบถูกตำรวจสอบปากคำเสร็จเดินไปหานางสาวเอแล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดู
คุกเข่าแล้วก็ยื่นมือทั้งสองข้างไปจับแขนนางสาวเอคือจะขอความเห็นใจแหละ
จะขอความเห็นใจแล้วก็เพราะอะไรอะนางเสาเอน่ะ เออจังหวะเนี้ย นี่ไง
โอ้ คือฝั่งผู้หญิงอะบอกว่างั้นเอาตังค์มาสามแสนมาเป็นค่าเลี้ยงดูลูก
จากกบบอกไม่ไหว ไม่ไหว เนี่ยคือต้องหาเงินให้อีกห้าหมื่น
ภายในสองวันต้องจ่ายสองหมื่นหลังจากนั้นอีกหนึ่งเดือนต้องหามาให้อีกสามหมื่น
ถึงจะยอมเซ็นใบหย่าให้ กลายเป็นว่าจากสามแสน แล้วก็มาตกลงกัน
เหลือห้าหมื่นอ่าห้าหมื่นในสองวันนะแล้วก็สองหมื่นและอีกหนึ่งเดือนก็สามหมื่น
เอามารวมแล้วมันก็มันก็แสนนึงอะถูกไหม เออจากสามแสนมาเหลือแสนนึง ครับ
แต่ว่ามันก็มีระยะเวลาในการจ่ายอย่างนี้เหรอส่วนของนางสาวบีจากกบยอมค่ะ
ยอมจะชดใช้เงินให้แสนสามเนี่ยนะจากกบจะเอาเงินก้อนมาให้เลยเหรอ
เปล่าขอผ่อนผ่อนเดือนละสองพันพี่เบิร์ต แล้ว กว่าจะครบอะ เดี๋ยว

ก็เวลามีตังค์ให้แต่เวลาไม่มีก็ขอยืมไง

ถุงเนี่ยมันยืมกันได้แต่มันต้องใช้
ก็นี่ไงก็จะใช้ให้เดือนละสองพันนี่ไง

ก็ประมาณเท่าไหร่หกสิบวันสองเดือน

ใช่ไหม เขาจะผ่อนเดือนละค่ะเดือนละค่ะ เดือนละสองพัน เดือนละ เดือน
ก็เบี้ยหัว แตกไง ครับ อืม ห้า ปี อีกแค่ห้าปีน่าจะครบฮะ แม่จะกบ เออค่ะ
ทำให้นึกถึงรุ่นพี่คนหนึ่ง พี่แบท เหรอ